คุณผู้ชมครับไปดูแถวรามอินทากันหน่อย
เขามีการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าอยู่นะฮะ
มีการปิดกั้นแล้วก็ติดตั้งโครงสร้างที่มันเป็นเหล็กนะฮะ
แต่ว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาฝ่าจุดกั้นเข้าไป
แล้วก็ไปชนกับต่อหม้อเหล็กนะฮะ
เนี่ยที่มันท่อนอย่างเงี้ยเสียบร่างเขาเสียชีวิตเลยนะฮะ
ทางโครงการบอกว่าก็กั้นพื้นที่แล้วแต่มอเตอร์ไซค์ฝากเข้าไป

คือโอ้ยอันนี้เหมือนในหนังแบบ หนังสยองขวัญเลยอะ ยาว

ตอนเอาร่างออกมาแล้วเลือดโอ้โหเต็มไปหมดเลย
จริงมันเกิดขึ้นห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้แหละครับ
รถจักรยานยนต์พุ่งชนโครงเหล็ก

อันนี้คือรามอินทาฝั่งขาออก

พร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็กู้ภัย
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้านี่เข้าไปอยู่ข้างใน
เป็นฮอนด้าคลิกสีแดงดำนะฮะ
ทะเบียนลจุฬาขอไข่ททงเก้าสองสี่กรุงเทพมหานคร
สภาพเนี่ยเสยแล้วมุดเข้าไปอยู่ในโครงเหล็กนะฮะ
โอ้โหโครงเหล็กมันยาวสิบสองเมตรคุณผู้ชม
แล้วใกล้กับรถเนี่ยไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่านายอุเทนก้านสำรงอายุสี่สิบสามปี
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยกู้ภัยไปถึงพยายามปั๊มหัวใจ
อยู่สามสิบนาทีไม่เป็นผลนะครับ
อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สภาพศพเขาเนี่ยบาดแผลเขาเนี่ยถูกเหล็กที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เสียบที่ปากคุณผู้ชม
เสียบที่กกหูคือเข้าที่หน้าเลยนะ

เลือดไหลเยอะมากแล้วเขาก็เสียชีวิตนะครับนะฮะ

ชื่อว่านายกฤษณะสำลีอ่อนเนี่ยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถแบ็คโฮลอยู่
รถจักรยานยนต์คันนี้ขับมาด้วยความเร็วแล้ว

คนขับโดนเสียบที่ร่างกระเด็นออกมา

สายสีชมพูเนี่ยก็เป็นช่วงแครายมีนบุรีเนี่ย

ข้อเท็จจริงหน่อยเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

ตอนสี่ทุ่มทางโครงการดำเนินการปิดกั้นการจราจรแล้ว

ลักษณะก็คือมีการปิดกั้นสอง สองชั้น

ชั้นที่หนึ่งปิดกั้นด้วยกลวยพลาสติก

ชั้นที่สองปิดกั้นด้วยแบรีเออร์พลาสติก

เป็นตำรวจจราจรสนบางเขนมาแล้วนะ

รถจักรยานยนต์คันนี้เขาบอกว่าฝ่าฝืน
ที่ที่มีการปิดการจราจรจนไปชน

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายนะฮะเดี๋ยวจะมีการ

ดำเนินการสอบสวนอย่างเข้มงวดเพื่อ

ซ้ำซากขึ้นมาอีกนะฮะโดยเฉพาะ
ช่วงกลางคืนเราไม่รู้ว่าเขาเห็น

พื้นผิวการจราจรก็เลยขับพุ่งตรง
เข้าไป นะครับ อืมโอ้มันอันตรายมากเลยอะ